เคยเจอสัตว์บุกเข้ามาเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญในบ้านกันบ้างไหม อาจ จะไม่ใช่ ก็มี ก็ มีบ้าง
อาจจะไม่ได้เคยเจอสัตว์ชนิดนี้ที่บุกเข้ามาในบ้าน
และบุกเข้ามาไม่บุกเข้ามาธรรมดา
เข้ามาคุยด้วยเลยค่ะ

มาแบบนี้ก็ได้เหรอ

แล้วมาเข้าบ้านเขาแล้วมาคุยกับเจ้าของบ้านเขา

อยากฟังอีกสักที เผื่อคุณผู้ชมฟังไม่ทัน อะ เอาฟังเสียง ค่ะ

ออกไปบินออกไปทางนู้น

แต่ที่น่าตกใจกว่าบินเข้ามาคือ

แล้วพูดยังไงบอกว่าไปเปิดหน้าต่างให้ด้วยดิ

ไปเปิดแง้เปิดพอดีพม่านอะ

มันก็จะไปแต่ว่าเจ้าของปิดหน้าต่าง

ก็ให้ไปเปิดสิถ้าอยากให้ฉันออกก็ไปเปิดสิ
ซึ่งน้องนกเอี่ยงตัวนี้น่าจะเป็นนกเอี่ยงเลี้ยง

แล้วเจ้าของเจ้าของห้องเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าก่อนที่มันจะบินไปที่อื่น

แบบอะไรไม่รู้บ่นยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม

เป็นนกเอี่ยงเลี้ยงควายเท่าหรือเปล่าคะ
อันนี้อาจจะไม่ได้เลี้ยงควายเท่า

สองสาวทำไม
ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณชนะจะเคยเจอนกเอี่ยง

ตัวไม่น่ารักเลยสองสาว

ใช่ใช่